ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา
สุดเววา ใจหายเมื่อใกล้สว่าง
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อต่าง
คนรักเหมือนห่าง กลับมารักษาแผล ใจ

ตื่นเต้น นี่เพลงเก่งนะเนี่ย โอ้ย
แต่ก็ได้นะฮะ

ครับคุณมงคลร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณมงคล ร้อง

ขอบคุณเช่นกันค่ะ น้องเอ นะ ใจ ลุงมงคลจ๋า

ร้องได้แล้วรับไปค่ะ

จากบทเพลงของเอกชัยศรีวิชัยอกหักจากปากใต้นะครับ
เมื่อกี้เห็นอาการดีใจคุณมงคลเหมือนจะกระโดด

ความดีที่คุณมงคลทำเอาไว้ให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนเนี่ย
มันต้องมาตอบสนองคุณมงคลบ้าง
พี่ประเทืองวันหนึ่งเขามีการคุยอะไรกับพี่ประเทืองไหมสมชายเนี่ย

ใช่คุยกับแม่เด็กอะไรไปไหนมาอะไรกันนี่

แต่ว่ามาแปลกใจทีนึงเขาเป็นเด็กเนอะ
ตอนนั้นจินตนาไปไปวัดไปทำบุญ

ทำไมกล้าขายเห็นเขาสวย

ถ่ายรูปก็มีรูปแต่ว่าจะมาฝากสันติสุขก็หาไม่เห็น

ไปทำบุญแล้วเขาก็เห็นว่าสวยก็เลยไปถ่ายรูป

แต่หาไม่เจอจะเอามาฝากคุณป่านุ่ม
อาจจะมีรูปผมอยู่ด้วยนะไม่แน่ใจ
ไปสวดประปาวัดโคกพวงเลย ไปหลาย ใช่ไป
ไปจนผมจำไม่ได้แล้วไปไหนมาบ้าง
เขาเคยชวนพี่ประเทืองคุยเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้มีไหมคะ?

ไปงานแต่ว่ามีของที่ตื่นเต้นก็ชวนคุย
ไปเจองูอย่างนี้เนอะก็มาเล่า
แม่แม่ผมเห็นงูผ่านไปอย่างนี้นะ
ครับตื่นเต้นเล่าแบบตกอกตกใจไปเลยนะ
เขารู้ไหมครับว่าอันไหนงูมีพิษอันไหนงูไม่มีพิษ

งูอย่าจับนะ ห้ามจับมันกัดเอา

งูจิกทีนี้เขาไปจกในรูในรูปูงูจิก
เคยโดนงูกัด จ้ะงูเขียวหางไหม โอ้โห
พ่อกับแม่ก็ไปทำงาน มาจนเย็นแล้วแหละ
น้องชายบอกว่าแม่งูกัดชายดิ
เขาบอกมึงอย่าบอกแม่นะถ้ามึงบอกแม่กูเตะ
เออแล้วในตัวของตัวเจ้าของน่ะบวมหมดเลย

ครับมากับมาเอาเสลดพังพร ยาสมุนไพรนะ เอาเอา อืมโปะให้

ทำเองก็ยังดีนะ เอ็นดูนะเนี่ย
คือถ้าอยู่ในสายตาอยู่กับคุณมงคลคุณประเทืองเนี่ย
มันก็ไม่มีอะไรอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย
แต่บางทีไปอยู่กับคนอื่นที่เขาไม่รู้ไม่เข้าใจ
ถ้าเจอคนเขาเอ็นดูก็โอเคแต่ถ้าเจอคนเขาเอาเปรียบหน่อยก็จะแย่หน่อยนะคะ
อ่าทีนี้ความฝันโรงเห็ดเราเริ่มต้นไปแล้วค่ะ
หนึ่งหมื่นแต่ไม่พอต้องไปต่อในเพลงที่สองนะคะ
ก็มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สวัสดีครับทุกคน
มงคลจ๋าเป็นยังไงเพลงนี้จ้ะ
เพลงนี้ห้าสิบห้าสิบครับ มันเป็นเพลงใหม่หน่อยนึง

ร้องแต่ก็มันไม่ค่อยจบ หรือว่าทวนๆไปเพราะว่าฟังฟังเพลงแล้วก็
เพราะว่าก็คงไม่เก่งในการร้องเพลงอะไร
เขาไม่ถนัดด้วยฮะบางคนก็ไม่ถนัดมาเพื่อสู้จริงเลย
แต่ว่าเรื่องร้องเพลงเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ร้องหรอกเอาจริงอะ
เหลือตัวช่วยอีกสองตัว
ตัวช่วยนี่ถ้าจะเหน่งเลยนี่ก็ต้อง ข้ามไปเลยล่ะ
ตอนนี้มาตัดสินใจก่อนฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณมงคลจะสู้หรือจะหยุดครับ
ครับ
ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ
สู้ครับ
เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่จะมีสิทธิ์ใช้ได้ในการแข่งขันวันนี้นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เอาละ เลือกไปแล้ว
ก็คือแผ่นที่หกใช่ไหมฮะแผ่นที่หกเลือกไปแล้ว

ค่ะเพลงนี้ไปเลยกันแล้วกันนะคะ
จะดีที่สุดสำหรับทุกคน

มาดูกันนะครับตัวช่วย แผ่นที่สามนะครับก็คือ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
เลือกได้ออกมาในจังหวะที่ดีมาก

รับแล้วสองหมื่นบาทครับ ก็ได้มาเนี่ย
ด้วยโชคช่วยสองเพลงแล้ว
เพลงแรกเพลงเก่งเพลงที่สองข้ามไปเลย

คุณมงคลมาถึงเพลงที่สามกันเลย
ตอนนี้มีแน่สองหมื่น
แต่เพลงที่จะเปิดให้ฟังเนี่ยถ้าทำได้

เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สามมาเลย

ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าเคยบ้าง

ถ้าจะให้ร้องแบบแข่งไม่ให้ผิดเลยเนี่ย

ก็ต้องสู้นะแต่ได้แต่เราก็ต้องสู้แบบมีเทค

ที่ทุ่นแรงเราได้ เราก็ใช้ได้

สินใจก่อนนะครับว่าจะสู้หรือหยุดนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้ว สำหรับเพลง

ค่า สี่หมื่นบาท
คุณมงคลจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ สู้ครับ ตัวช่วยจาก

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช่ครับ

เห็น

เราไม่ใช้เราจะเก็บเอาไว้เพลงหน้าใช่ไหม

นี่คือลูกฮึดของพ่อผู้ใหญ่ของข้า

ก็ต้องร้องให้ถูกต้องนะครับ

สู้เลยครับ สู้นะครับ

สู้ไหมคะ พ่อผู้ใหญ่สู้ไหมคะ สู้ครับ
สู้ครับ โอเค

เป็นกำลังใจให้กับคุณมงคลนะครับ

รู้สึกว่ากำลังใจแกดีขึ้นมากเลยนะครับ

เพลงที่สามเพลงนี้มีมูลค่า

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง

แผ่นมาจากแรงโทษ

ห้องคลังเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่าง
เปิดทางให้สมดังใจ
ถึงนานเพียงใด
หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง

ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริง
ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี

อย่าลาอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น